มีเรื่องรักสามเศร้า แต่ว่าต้องมีฝั่งหนึ่งต้องไป
แต่ไม่ได้ไปธรรมดาคุณผู้ชมไปเคลียร์กันไม่ลงตัว
แทงกันหน้าโบสถ์อะ อำนาจกับธนงครับอำนาจเนี่ยสามีเก่า
ทนงในสามีใหม่แล้วก็มีหญิงขั้นกลางเป็นหญิงวัยสี่สิบกว่าปี
ค่ะ โอ้โหแล้วตอนเคลียร์กันเนี่ยนะคุณผู้ชมฝั่งหนึ่งแอบพกมีดมาด้วย
อืมเพราะกะว่าน่าจะจบไม่สวยแล้วก็แทงกันตายจริงจริงฮะ
ตายหนึ่งคนครับนี่ฮะหน้าโบสถ์เลย โอ้ เบลออย่างนี้ไม่ดีแล้ว
หน้าอุโบสถวัดช่องลมพระอารามหลวงเลยครับอำเภอเมืองราชบุรี
ตำรวจสภเมืองเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

อายุห้าสิบเอ็ดปีนอนหายใจรวยรินอยู่เลย

ครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพอะไรนะ สี่แผลใช่ไหม

เจ้าหน้าที่กู้ชีพจากโรงพยาบาลราชบุรี

นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นอดีตภรรยาของนายอำนาจผู้เสียชีวิตนี่แหละ

เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
เหตุเกิดเมื่อวานตอนเย็นครับหกโมงครึ่ง
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคุณอำนาจกับผู้หญิงวัยสี่สิบสองปี
เขามีลูกชายสองคนลูกชายอายุยี่สิบสี่กับสิบสี่
อยู่ในที่เกิดเหตุนี่แหละนะลูกชายคนโตอายุยี่สิบสี่ให้ข้อมูลมาแบบนี้
ช่วงเย็นนะพี่พ่อผมพ่ออำนาจเนี่ยนัดแม่กับสามีใหม่ของแม่มาเคลียร์ใจกัน
แต่เคลียร์ไม่ลงตัวก็เลยทะเลาะวิวาดกัน
สามีใหม่ของแม่ชื่อธนงครับ ใช้อาวุธมีดที่เตรียมมาจ้วงแทงพ่อผมอะ
นี่ฮะ มีด ยาวเลยพี่เบิร์ตตอนนั้นผมกับน้องกำลังช่วยทางวัดเตรียมงานกฐินอยู่งานบุญ ยาว เฟื้อยเลย
แล้วเขามาเห็นเหตุการณ์พอดีก็เลยเอามีดยาวอีกอันมาข่มขู่ไว้
มาข่มขู่ธนงสามีใหม่ของแม่ไว้กลัวเดี๋ยวผู้ก่อเหตุจะไม่หยุดไง ค่ะเออ
ปรากฏว่านายธนงผัวใหม่ของแม่เนี่ย ไม่หยุดครับ หยุดไหม เอา
จ้วงแทงพ่อผมซ้ำไปอีกพ่อผมล้มลงไปเลยต่อหน้าต่อตาผมกับน้องชาย
ส่วนแม่ก็พยายามเข้าไปช่วยพ่อนะ ไปช่วยพ่อแล้วก็ช่วยห้ามนายธนงสามีใหม่ เออ
ปรากฏว่าแม่ผมก็โดนลูกหลงไปด้วยจนบาด เจ็บครับ อ้าว
หลังจากนั้นธนงผัวใหม่ของแม่ผมเนี่ยวิ่งหลบหนีไปทางหลังวัดเลย
จนล่าสุดเมื่อสี่ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาธนงคนก่อเหตุครับ
ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจสภ.เมืองราชบุรี ธนงยอมรับเลยนะว่า อ๋อ
เขาไปก็หวังจะไปเคลียร์ปัญหารักสามเศร้ากับผู้ตายนี่แหละนี่ฮะธนงฮะคนนี้นะ
จะไปเคลียร์ปัญหารักสามเศร้ากับนายอำนาจ แล้วเป็นไงอะ
แต่เขาบอกธนงบอกนะบอกก็อำนาจมันเปิดก่อนอะ
ผมก่อนตำรวจ ทำให้เขาเนี่ยโมโหก็เลยเอามีดที่เตรียมมาที่ติด อืม
ตัวมา จ้วงซึบเข้าไปทีหนึ่งอำนาจเสียชีวิตเลยฮะ แต่เนี่ยก็อย่างที่
บอกว่าทางฝั่งธนงจะพูดอะไรก็ได้อำนาจเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แล้วฝั่งผู้หญิงทำยังไงล่ะเนี่ยนี่สามีเก่าก็เสียชีวิต
สามีใหม่ก็โดนคดีเหลือลูกอยู่สองคนนะ